เล่นนัดสุดท้ายเจอกับญี่ปุ่นวันนี้เป็นการชี้วัดแชมป์กลุ่ม
ซึ่งเป็นงานหนักของทีมไทยครับ นอกจากการเล่นให้เข้าฟอร์มแล้วนะครับ
เรื่องของสภาพอากาศเราก็เห็นกันแล้วนะครับโดยเฉพาะเกมที่ผ่านมาที่เจอกับทางมองโกเลียนะครับ
จากว่าอากาศข้างนอกเนี่ยมีอุณหภูมิเย็นถึงลบหกองศานะครับ
การฝึกซ้อมเน้นไปที่การฟื้นฟูร่างกายและการยืนตำแหน่งในเกมรับซึ่งใช้เวลาซ้อมประมาณหนึ่งชั่วโมง
กุญสือชาวสเปนก็บอกนะครับว่าเหตุผลที่ซ้อมในร่มก็เพราะว่าอุณหภูมิภายนอกหนาวสุดนับตั้งแต่ทีมเดินทางมาที่มองโกเลีย
ก็มองไปที่การเก็บชัยชนะนะครับถึงแม้ว่าญี่ปุ่นจะแข็งแกร่งกว่าก็ตามแล้วก็อยากให้เด็กมีสมาธิในการเล่นตลอด เก้าสิบ นาที
หนึ่งในตัวแทนทีมไทยครับนาราวิทย์เก้าสันเทียกองกลางก็บอกว่าอยากให้แฟนชาวไทยส่งกำลังใจมาเชียร์ทีม
ไปดูบรรยากาศในการสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าขนาดอยู่ข้างในเนี่ยอากาศหนาวเนี่ย
นักเตะไทยก็ไม่มีทางชินง่ายอยู่แล้วครับ
ครับผม ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยทุกคนนะครับ ร่วมเชียร์พวกผมด้วยนะครับ

ไม่น่าจะลงได้นะครับไข้ครับไข้กินแน่นอนโดนแบบนี้ไป
โอ้เย็นมากนะครับย้ำอีกครั้งนะครับติดตามเชียร์กันหน่อยนะครับ
เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามเวลาไทยเจอกับญี่ปุ่นนะครับ
รอบคันเลือกก็จะเอาแชมป์กลุ่มสิบทีมแล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีสุดนะครับ
อีกห้าทีมไปเล่นในรอบสุดท้ายที่อินโดนีเซียในเดือนตุลาคมปีหน้านะครับ
ถ้าเราเสมอนะครับอันดับสองให้ดีที่สุดเนี่ยเราอยู่หนึ่งในห้าแน่นอนนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราแพ้ก็ต้องแพ้ให้น้อยที่สุดนะครับ
แล้วก็ไปดูผลที่คู่ด้วยว่าทางมองโกเลียหรือว่าสิงคโปร์ใครจะเป็นอันดับสามนะครับ
ต้องยึดสกอร์จากทีมอันดับสามไปสู้นะครับ
กับทีมในสายอื่นในกรณีที่เราเข้าเป็นอันดับสองนะครับ